เชิญชวนคนไทยทุกคนนะคะมาช่วยกันเลือกตั้งนะคะ
เพื่อประเทศไทยเนี่ยได้ก้าวพัฒนาไปอีกขั้นหนึ่งนะคะ
ฝากถึงนักการเมืองนะคะที่กำลังจะเข้ามาพัฒนาประเทศไทยเนี่ย
ก็ฝากให้ช่วยกันพัฒนาประเทศไทยให้ดีขึ้นนะคะ
อย่าโกงกินประเทศชาตินะคะ
เพื่อประเทศไทยของเราเนี่ยจะได้เจริญรุ่งเรืองค่ะ